ดูเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ

รุมทำร้ายน้องผู้ชายอายุหกขวบเป็นลูกของตัวเองนะคะ

ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าไอ้พฤติการพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ทำมาร่วมสองเดือนแล้วนะคะ
สุดท้ายไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ

ตอนนี้น้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
คุณนึกสภาพดูสินี่ขนาดเบลอภาพนะ
ยังเห็นชัดขนาดนี้เลยต้องใช้คำว่าน่วมเลยนะคะ
เฉพาะข้างหลังนี่เขียวทั้งหลังเลยนะ
หรือแม้แต่อวัยวะเพศของน้องก็ยังโดนกระทำด้วยนะคะ

ถูกพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้ทำร้ายร่างกาย
คือบริเวณใบหน้ามีรอยช้ำคล้ายกับถูกชกต่อย

หน้าแก้มเนี่ยมีรอยถูกไม้ตีจนเป็นแผล
แผ่นหลังแล้วก็หน้าอกมีรอยถูกตีเป็นแผลนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
แขนขาเองก็มีรอยถูกตีเช่นเดียวกัน
ไม่เว้นแต่ อวัยวเพศบริเวณถุงอันทะของน้อง

ชาวบ้านเห็นสภาพแบบนี้ทนไม่ไหวนะคะ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยหน่อยเถอะมาตรวจสอบหน่อยเถอะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะสองมิถุนายนตำรวจไปควบคุมตัวพ่อเลี้ยง
แล้วก็แม่ของน้องไปสอบปากคำที่โรงพักเมืองชนบุรีแล้วนะคะ
คือตัวคนเป็นแม่เนี่ยสารภาพเลยนะบอกว่า
จริงก็ใช้ไม้ตีลูกจริงเพราะอะไร
เพราะว่าตัวเองเครียดหลังจากที่ไปทราบผลตรวจสุขภาพ
ดื้อสนตามภาษาเด็กก็เลยเผลอตัวตีไปโดยไม่รู้ตัว
แม่อ้างต่อนะคะบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ชาวบ้านก็พูดเวอร์ไปไม่ได้ทำสองเดือนหรอก
เขาบอกว่าเขาเพิ่งตีลูกต่อเนื่องเพียงสามสัปดาห์เท่านั้น
ก็นานนะคะแม่ส่วนพ่อเลี้ยงเนี่ย
เคยตีลูกไปแค่สี่ครั้งเท่านั้น
เนื่องจากว่าลูกไม่ยอมไปอาบน้ำตามคำสั่ง
ซ้ำยังไป ปัสสาวะใส่ที่นอนก็เลยโมโหก็เลยตีไปเนี่ยนะคะ

ส่วนสามีแล้วก็ลูกไม่ได้รับเชื้อ
เพราะว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กับสามีเธอก็จะป้องกันตลอด
ส่วนลูกอีกคนที่เพิ่งคลอด ก็ไม่ได้ดื่มนมเธอด้วย
เรื่องทั้งหมดเธอบอกว่าเธอยอมรับผิดที่ทำไปเพราะว่าขาดสติ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับคุณกรยาสุขสะอาด
เป็นเจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุ
คุณกรยาบอกว่าสักประมาณสองเดือนที่แล้ว
สองผัวเมียคู่นี้มาขอเช่าห้องกับเธอ
ข้าวขนของเข้ามาตอนเที่ยงคืน
ตอนนั้นเธอเองก็สงสารนะคะก็เลยตัดสินใจให้เช่า
ซึ่งตลอดสองเดือนที่ผ่านมาตัวเธอเองได้ยินเสียงเด็กร้อง

แล้วก็ครั้งหนึ่งนะเคยเห็นแม่ของเด็กใช้เข็มขัดตีลูกด้วย
ฟังเสียงเจ้าของห้องเช่ากันหน่อยนะคะ
ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องแต่หน้าต่างเนี่ยตรงนี้เขาเปิดจ้ะ
ก็ไปยืนแอบดูตรงหน้าต่างเขาก็เอาเข็มขัดตีเด็ก
เขาบอกเอ้าไม่ตีเด็กรุนแรงอย่างนี้ก็ว่าเขาอะ
เขาบอกว่าเด็กมันดื้อเอ้าเด็กมันจะดื้อยังไง
ค่อยเขาสิเขาก็รีบมาปิดหน้าต่างเลยมาให้มาให้ดู
ก็เวลาเขาไปไหนกันเขาไม่เอาลูกคนโตไปด้วย
ก็ขังไว้แล้วล็อกกุญแจอย่างนี้จ้ะ
ก็เลยถามเขาว่าเอ้าเอาลูกอีกคนไปไว้ไหน
เขาบอกขังไว้ในห้องบอกไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้

ไม่มีเลยปิดประตูอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดหน้าต่างเนี้ย

ประตูหน้าก็ปิดหน้าต่างก็ปิดหมดจ้ะ
คือเป็นเจ้าของเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นเขาเลย

ก็คือเรื่องของอาการน้องเอาล่ะเบื้องต้น

เพราะว่าล่าสุดน้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชนบุรี

พบรอยแผลที่ถูกพ่อแม่ตีทั่วบริเวณร่างกายน้องนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณแผ่นหลังเห็นชัดเจนว่าเป็นรอยเขี้ยนตี
ใบหน้าเองก็มีรอยฟกช้ำดำเขียว
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เอ่อ
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.
ที่จะมาดูแลแล้วก็รับน้องไปดูแลเยียวยาต่อไป

ตำรวจบอกว่าต้องมีการคุมตัวทั้งคู่ไว้ก่อน

ต้องให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ